ทีครับผม ให้

ถอดเลยถอด ใจคุณเพื่อสีน้ำเงิน
รบกวนโชว์พละกำลังของทีมสีน้ำเงิน
หน่อยครับผม มันก็มีของขายอยู่แค่อย่างเดียว
เอออ้าวเด้เด้เด้เด้ เฮ้ย
ขอเขียนให้หุ่นกันเย็นคุ้นเลยเนี่ย
ลอยสู้กับฉลามด้วยเฮ้ย นี่คือนี่คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครควรใครควร พร้อมไหมพร้อมจะเจออะไรที่มัน ใหญ่ๆไหมหนึ่งสองสาม จะบอก
เพิ่งตกม้ามาครับ โอ้โหดูหุ่นดูหุ่นขอเสียงให้หุ่นเงินเจ็ดคุณเลยนะโอ้โห เรียบร้อยใน การจับ ฉลาก ทุกอย่างดีหมดเลยยกเว้นนี่ใครข่วนไว้นะ

มีความสุข หนู เป็นไง เป็นไง

มีความสุข ยิ่งชมมันยิ่งมีความ
สุขครับไอเดนคุณครับ มันยิ่ง happy ตอนนี้ในใจมันฟิลมากตอนเนี้ย มันบอกเรียบร้อยแถลงข่าวกูได้ซีนอีกแล้วทีหนึ่ง อ้าว ไปพร้อมนะฮะพี่เต๋าครับ
นะครับสองแท่งนี้นะครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสามได้ได้ เลือก ต้องหยิบแล้วต้อง เอาไว้ ต้อง
เดี๋ยว

เด่นคุณมาเจอไผ่ของผมหน่อย
ไผ่เกียรติเสื้อเวทีขอเสียงหน่อย คุณไผ่ บอกเลย ว่าไม่ธรรมดา โอ้ย บูม เดี๋ยวไผ่
อดกางเกงเลย เออพี่ป๋อพี่ป๋อ นั่นเขาเรียก อนาจารไม่ได้ครับ โอ้โหเนี่ย น้ำลาย ไม่ได้ไม่ ได้ คุณ ไผ่
เมื่อกี้เด่นคุณถอดแบบมั่นใจมาก เอ้ย

พี่ไผ่บอกว่าพวกพี่ทำอะไรไม่ปรึกษาผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเกงแป๊บนึงครับ พอจะโชว์ที่ ไม่คุยกันก่อนเลย
เดี๋ยวผมขอกิ้งแป๊บนึง เสียงเราไม่ได้มั่นใจเต็มคุณมันยังมั่นใจพี่ไผ่เอ้าพร้อมนะครับ กำยำ

โอ้ โอ้ยแหม
อย่าเพิ่งนิ้วล็อกนะกล้องนี่ยกกันยับเลย เก่งเก่งเก่งเก่งเก่ง เก่งเก่ง วี
ดูวีหน่อยดูวีหน่อยวีวี เออ เออ เนี่ยนะมุก
ดูไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ
กันจังเลยครับเนี่ย อะ